ใช่แล้วค่ะคราวนี้เขาจัดพิธี
เททองหล่อพระเจ้าตากศิลป์มหาราช

แล้วก็ไปส่องดูด้วยจ้า

ที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ
บนขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเริ่มต้นด้วยสมเด็จพระธีรยานมุนี
เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารค่ะท่านเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ขนาดสามสิบนิ้วรวมถึงพระพุทธรูปประจำวันเกิดห้าวันด้วยโดยงานนี้ก็มีพระครูยุติธรรมานุยุทธ์หรือหลวงพ่อแป๊ะเกจิดังวัดสว่างอารมณ์นี่แหละ
ให้การต้อนรับนะคะ ไม่ใช่แค่พระสงฆ์เกจิดังเท่านั้น พระอาจารย์แป๊ะ
ยังมีพลตรีศิรภพสุภวานิชกับดรเกตทิพย์สุภวานิชเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายคาราวาสด้วยนะคะ
ทางเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์หรือหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยนะคะท่านก็มาพร้อมกับเกจิอาจารย์ชื่อดังเก้ารูป
ร่วมพิธีอธิษฐานจิตนั่งปรกให้เกิดความเข้มขลัง กระบวนการขั้นตอนก็เป็นไปตามระเบียบประเพณีนะคะ ครับ
ก่อนที่จะเริ่มพิธีเททองหล่อสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชนั้นหลวงพ่อแป๊ะได้นำสิ่งของที่สาธุชนนำมาถวายแก้บน
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำกำไรข้อมือและแหวนทองนำมาเป็นชนวนผสมในการหล่อครั้งนี้ด้วยนะ
นี่ไงแล้วครั้งนี้ค่ะสมเด็จพระธีรยานมุณีท่านได้ประกอบพิธีเททองหล่อ
นะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ไงครับแล้วก็มีสาธุชนร่วมอนุโมทนาสาธุ
กันมากมาย งานใหญ่จริงจริงค่ะและสำหรับพิธีเททองหล่อนี้นะคะ โอ้โหงานใหญ่
จะนำไปประดิษฐานที่สาราปฏิบัติธรรมวัดโบสถ์ แต่ว่าเขาใช้สถานที่ที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ย
มาประกอบพิธีแล้วก็ให้หลวงพ่อแป๊ะนั่งประกอบพิธีนั่งปรกด้วย
ครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วนี่ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานในครั้งนี้ อะไรอะ
อ่างน้ำมนต์ในอ่างแก้ว มันจะมีความระยิบระยับเรืองรองผุดผ่องอำพันธ์
เพราะมันใส เออแล้วน้ำตาเทียนก็ใสด้วย
แต่มันจะมีน้ำตาเทียนบางจุดที่มันจะเป็นสีเหลือง มันก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ใสวัยรุ่นชอบ เออวัยรุ่นชอบไม่ใช่แค่วัยรุ่นเท่านั้น
ผู้หลักผู้ใหญ่คุณตาคุณยายก็ชอบคุณชนะคุณก็ชอบใช่ไหมใสแบบนี้
ใสยิ่งชอบเลย เออก็ตีความกันไปแล้วกัน
ยากเนอะ ใสอะ น้องใบตองยังว่ายากเลยเหรอคะ อืมนั่นน่าคิดไง
แล้วแต่จะตีความ แล้วแต่จะตีความสุดท้ายก็หวังว่าสิ่งที่เราตีความจะให้โชคให้ลาภเราแล้วกันเนาะ